เมื่อวานนี้เล่าข่าวไปนักเรียนชายมสามเนี่ยตกตึกสี่ชั้นมาแล้วอาการน้องสาหัส
แต่ทีนี้แม่ก็ยังคาใจอยู่ว่าเหตุการณ์นี้ลูกกระโดดมาเอง
หรือว่ามีเพื่อนบูลลี่กันแกล้งอะไรยังไงหรือเปล่า
ใช่ค่ะคุณแม่สงสัยหลายอย่างนะครับ
ลูกถูกบูลลี่จากที่โรงเรียน

มีคนผลักลูกตกจากชั้นสี่
พอเรื่องทั้งหมดนี้ปมที่แม่สงสัย
วันนี้ทางผอโรงเรียนเองก็มีการออกมาชี้แจงเรื่องนี้ด้วยนะคะ

นี่คือน้องการค่ะน้องการเรียนอยู่ชั้นม
สาม อายุ สิบห้า อยู่ที่โรงเรียนในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
อาการน้องตอนนี้ยังสาหัสอยู่น้องยังไม่รู้สึกตัวนะคะ
ปมที่แม่คาใจอยู่ทั้งหมดสี่ข้อมันใช่ไหม
ใช่นะครับเพราะว่าแม่ได้ข้อมูลสำคัญจากเพื่อนนักเรียนของน้องการ
บอกว่าเห็นน้องการถูกเพื่อนสามคนรุม
แล้วก็เดินร้องไห้ออกไปจากห้องและหลังจากนั้นอาจจะไปก่อเหตุ
นี่แหละพอแม่ได้ข้อมูลแบบนี้มาแม่ก็เลยไม่สบายใจค่ะ
จนเมื่อเช้าเนี่ยทางผอนะคะผู้จัดการโรงเรียนนายประยุทธ์กาญจนาแก้ว
ก็มีการแถลงข่าวชี้แจงข้อได้จริงนี้กับสื่อมวลชนค่ะ
คือเล่าให้ฟังแบบนี้ผู้จัดการเล่าว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
ตอนบ่ายของวันวาเลนไทยสิบสี่กุมภา
แล้วก็มีภาพกล้องวงจรปิดเอามาให้ดูด้วยนะ

ค่ะทีนี้น้องเอเนี่ยนะเขา
เขารู้ว่าเอาตอนเช้าวันเกิดเหตุเนี่ยน้องการมีอาการแบบซึมอยู่แล้ว
แล้วหลังจากนั้นนะน้องการก็เรียกเรียกน้องเอไปคุยในห้องน้ำ
ปรากฏว่าพอไปคุยในห้องน้ำเหมือนกับมีอารมณ์โมโห
แต่ก็ไม่รู้นะว่าเรื่องที่เรียกไปคุยกันในห้องน้ำเนี่ย

เพื่อนอีกคนนึงคิดว่าการกับเอทะเลาะกันหรือเปล่า
โมโหเสียงดังหรือเปล่าก็เลยไปห้าม

ว่าเหมือนน้องการกับน้องเอมีปากเสียงกันเล็กน้อย
และน้องกาท้ากันว่าต่อยกูสิต่อยกูสิ

และเพื่อนที่อยู่ในห้องน้ำก็พยายามห้ามกัน
ไม่ให้มีเรื่องมีราวหลังจากนั้นก็แยกกันไปคุณ
ออกมาจากห้องน้ำปุ๊บแยกกันไป
น้องเอไปทางหนึ่งน้องการไปอีกทางหนึ่ง
คุณแต่คือเขาบอกว่าน้องการเดินแบบเหม่อลอยนะไปที่ชั้น๔

ทีนี้พอเหม่อลอยเสร็จหลังจากนั้นน้องก็กระโดดลงมา
เพราะว่าภาพซ้ายที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอ
เป็นภาพนิ่งจากกล้องวงจรปิด
ใช่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นการตอบคำถามที่แม่บอกว่า
มีเพื่อนขึ้นไปผลักอะไรหรือเปล่า
แต่ว่าในกล้องจะเห็นว่าน้องการขึ้นไปคนเดียว
ใช่เพราะว่าลองดูภาพจากในกล้องเนี่ย
นะคะกล้องที่ห้องเรียนที่ชั้นสาม
น้องออกจากห้องเรียนคนเดียวไปที่ห้องน้ำ
แล้วหลังจากนั้นน้องก็กลับมาที่ห้อง

ไปคุยกับน้องเอเพื่อนสนิทที่ห้องน้ำใช่ไหม

พร้อมกับน้องเอขึ้นไปที่ชั้นสี่
แล้วก็กลับเข้าห้องเรียนพร้อมกับเพื่อนอีกสองคน
คือเพื่อนอีกสองคนรวมน้องการด้วยก็เป็นสามคน
หลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชม
น้องการเนี่ยก็เดินขึ้นไปที่ชั้นสี่

แล้วก็เดินไปเดินมาอยู่สักห้านาทีค่ะ
ท้ายที่สุดน้องก็ตัดสินใจกระโดดลงมา
โรงเรียนเอาภาพจากกล้องวงจรปิดตรงนี้
มายืนยันมาให้กับนักข่าวดูเพื่อที่จะบอกอะไร
บอกว่าไม่ได้มีใครทำร้ายน้อง
แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยไอ้ที่โลกโซเชียลมีเดียมีการพูดกันว่าเนี่ย
โรงเรียนบอกให้ปิดข่าวใช่ไหมไม่อยากให้เป็นข่าวใช่ไหม
อันนี้โรงเรียนบอกว่ามันไม่ใช่มันไม่จริงนะ

โรงเรียนรับปากนะคะว่าจะตรวจสอบเรื่องนี้ต่อไป

ว่าตัวน้องการเองเพิ่งเคยรักษาอาการซึมเศร้า
รู้ข้อมูลนี้จากคุณแม่เมื่อวานเองค่ะ
ทีนี้หลังจากนี้ก็เลยถามว่า
ทางผู้จัดการโรงเรียนมีแนวทางยังไงต่อไหม

จะเขาเรียกว่าเป็นการสำรวจสุขภาพจิตเด็กทั้งหมดเลยนะทั้งโรงเรียนเลย
แล้วจะเพิ่มมาตรการเรื่องความปลอดภัย
ส่วนเรื่องของน้องการที่ตอนนี้อาการยังสาหัสอยู่
โรงเรียนยืนยันนะคะว่าจะช่วยเหลืออย่างเต็มที่เลยนะคะ นะฮะ
ทีนี้ก็ต้องดูว่าทางคุณแม่ว่ายังไงต่อด้วยนะฮะ

ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนเลยนะครับ
แล้วก็ขอให้น้องอาการดีขึ้นโดยเร็วด้วยนะคะ